โดยเฉพาะงบของเหล่าทัพที่จะซื้อพวกยุทธโปรกรณ์ต่าง
คือเมื่อวานนี้เนี่ยทางโฆษกกลาโหมนะคะพลโทคงชีพ

บอกว่าพวกงบต่างต้องทบทวนให้ดี
อยากให้เหล่าทัพทบทวนให้ดีอะไรที่ชะลอได้ก็ชะลอไปก่อน
จะได้เอาเงินตรงนี้มาใช้ในการฟื้นฟูเยียวยา

เพราะว่าก่อนหน้านั้นประชาชนและโลกโซเชียล
เขาก็มีแฮชแท็กเหมือนกันนะ
หยุดซื้อรถถังหยุดซื้อเรือดำน้ำ
เอาเงินมาใช้แก้โควิดกันก่อนดีไหม

เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ

ในสภาวะที่คนไทยทั้งประเทศกำลังเครียดกับเรื่องโควิด
รัฐบาลก็อยากได้เงินมาต่อสู้
เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายแก้ปัญหาเรื่องนี้
รัฐบาลต้องขอให้แต่ละกระทรวงเจียดงบ

ประชาชนภาคประชาชนเหล่าดารานักร้องศิลปิน

นักธุรกิจก็ร่วมบริจาคเงินกันมา
คำถาม ที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่ว่า
คนเขาตั้งข้อสังเกตว่า แล้วกองทัพล่ะ
ฉะนั้นวันนี้มีเรื่องนี้มาเป็นข่าวดีครับ

ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้เนี่ย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยครับ
บอกว่าเหล่าทัพยอมถอย
ชะลอเรือดำน้ำ รถถังปืนใหญ่
โอนงบไปช่วยประชาชน
อีกฉบับหนึ่งบอกว่ากลาโหมสั่งสามเหล่าทัพสู้โควิด

ทบทวนสัญญาเรือดำน้ำ
ข่าวนี้เนี่ยมาจากโฆษกกระทรวงกลาโหมครับ
พลโทคงชีพตันตระวานิช

กระทรวงกลาโหมทราบดีถึงความจำเป็น
ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

กองทัพก็จะให้ความร่วมมือกับเรื่องนี้
นั่นก็คือว่าโครงการไหน
โครงการไหนที่ชะลอก็ควรชะลอ
โครงการไหนที่ดำเนินการต่อไปได้
โดยไม่กระทบกับสัญญา

หมายถึงว่าเลื่อนออกไปก่อน

เหล่าทัพทั้งหลายกำลังพิจารณาเรื่องนี้กันอยู่ครับ
โดยเฉพาะงบก้อนใหญ่
คืองบที่จัดซื้อเรือดำน้ำ

อันนี้เป็นหมื่นล้านเลย
รวมทั้งงบที่ซื้ออะไรล่ะครับ
รถเกราะ ปืนใหญ่เครื่องบินขับไล่

ซึ่งในภาวะอย่างนี้เนี่ย ประชาชน ฟังข่าวนี้แล้วชื่นใจ
เพราะเราคิดกันว่า ในขณะที่โลกทั้งโลก
ประเทศเกือบทุกประเทศเขาคิดเรื่องเดียวคือ ต้องมาต่อสู้กับเรื่องโควิด
คงไม่มีประเทศไหนที่จะมาคิดเรื่องสงครามกันในขณะนี้หรอกครับ
ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้งบจัดซื้อ อาวุธ
ซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำซื้อเครื่องบินขับไล่พวกนี้
ถ้าเป็นไปได้ขยับออกไปก่อนได้ไหม ขยับออกไปก่อนชะลอไปก่อน
เอาเงินก้อนนี้ มาใส่ไว้ตรงกลาง
แล้วให้รัฐบาลนำไปต่อสู้นำไปเยียวยา
นำไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญกว่า
เอาไว้ก่อน ฉะนั้น ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย
ท่านโฆษกบอกว่า ตอนนี้ในรายละเอียดก็คือว่า
ให้แต่ละ แต่ละกองทัพ ไปดูสัญญา
ว่าสัญญาที่ว่านั้นเนี่ย เขียนกันไว้ยังไง
ผูกมัดกันไว้ยังไงเลื่อนออกไปก่อนได้ไหม
อันนี้เป็นข่าวดีครับ แต่ว่าจะจะพูดดักทางเอาไว้ก่อน
คือไม่ใช่ให้ประชาชน อ่านข่าวนี้แล้วสบายใจ
แล้วมาปรากฏตอนหลังว่าอ้าว ไปดูสัญญาแล้ว
สัญญาผูกมัดไว้แน่นเลยถ้าขยับออกไปไม่ได้
ถ้าขยับออกไปเราจะต้องเสียค่าปรับเราจะต้องเสียเงินเพิ่ม
ประเทศชาติจะต้องเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้ หวังว่า
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคงไม่เกิดสภาพอย่างนั้น
เอาเป็นว่าช่วงนี้ประชาชนคนไทยก็ขอบคุณกองทัพครับที่
ที่ได้ให้ความร่วมมือเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น
ทีนี้ถัดมาประเด็นเรื่องของการเยียวยา ที่เป็นประเด็นใหญ่
การแจกเงิน ที่กระทรวงการคลัง ลงทะเบียนขอรับเงินไปแล้วเนี่ย
เรื่องนี้คุณลวรณแสงสนิท คุณลวรณเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลัง
เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ครับ ท่านออกมาอธิบาย
ที่จะทำให้คนเข้าใจเพิ่มเติมขึ้นเพราะตอนนี้คนเข้าใจสับสนกันเยอะครับ
ดูตัวเลขนี้ก่อนครับว่า กลุ่มคนที่ลงทะเบียนทั้งหมด
ยี่สิบสี่ล้านสองแสนแปดหมื่นคนเนี่ย ประกอบไปด้วยใครบ้าง
เอาเอาตรงเลขตรงนี้ก่อนนะว่า ในจำนวนสองมีใครบ้าง
เอาท่านดูในจอ กลุ่มรับจ้างทั่วไปเนี่ย
ลงทะเบียน สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนคน ตรวจสอบแล้วผ่านเกณฑ์แค่ สี่แสนคน
กลุ่มที่ค้าขายไปลงทะเบียนกันหกล้านสามแสนคน ผ่านเกณฑ์หกแสนคน
กลุ่มที่มีนายจ้าง ไปลงทะเบียนกันหนึ่งล้านเก้าแสนคน
ผ่านเกณฑ์ สี่แสนคน กลุ่มขับรถรับจ้าง
ไปลงทะเบียนกันสามแสนคนแต่ผ่านเกณฑ์หนึ่งแสนคน
กลุ่มผู้ค้าสลาก ไปลงทะเบียนกัน สองแสนคน
ผ่านเกณฑ์ สองหมื่น คนกลุ่มมัคคุเทศก์
ไปลงทะเบียนกัน สามหมื่น ผ่านเกณฑ์ หนึ่งหมื่น คน
อาชีพอิสระอื่นๆไปลงทะเบียนกันหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
ผ่านเกณฑ์หนึ่งแสนคน อันนี้
อันนี้ก็คือตัวเลขรวมที่ไปลงทะเบียนกันไว้
ทีนี้มาดูสิครับว่า คนที่ไปลงทะเบียน
แล้วถูกตัดสิทธิ์ ไม่ผ่านถูกคัดชื่อออก เป็นใครกันบ้างครับ
กลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วถูกตัดสิทธิ์คัดชื่อออก
นี่ท่านดูท่านดูในในจอนะ หนึ่ง
คนที่ อายุไม่ถึงสิบแปดปี เพราะเขาถือว่า
ท่านยังไม่ได้อยู่ในวัยแรงงาน สองคนที่ไม่ได้ประกอบอาชีพ
เช่นแม่บ้าน ก่อนที่โควิดมาเนี่ย
แม่บ้านก็ไม่มีรายได้อยู่แล้ว พอเกิดโควิด
แม่บ้านก็ยังเป็นแม่บ้านเหมือนเดิม ถือว่าไม่ได้รับผลกระทบ
ฉะนั้นไม่ได้ กลุ่มที่สามคือข้าราชการ
รวมทั้งข้าราชการบำนาญด้วยทำไมถึงไม่ได้
ก็เพราะว่า ข้าราชการยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิม
ประเทศไม่ได้ไปตัดเงินเดือนข้าราชการออกนะ
คนที่เกษียณไปแล้วก็ยังรับเงินบำนาญ
เต็มเหมือนเดิมก็ถือว่าไม่กระทบฉะนั้นไม่ได้
ข้อสี่คนที่อยู่ในระบบประกันสังคม
อ้าวอันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าคุณได้รับเงินจากประกันสังคมอยู่แล้ว
ข้อที่ห้าคือกลุ่มเกษตรกร
ทำไมเกษตรกรไม่ได้ ไม่ได้เพราะ เขามีมาตรการอื่นเยียวยาอยู่แล้ว
เช่น จะมีมาตรการลดต้นทุนการผลิต ลดรายจ่าย
แล้วเขาก็มีการดูแลราคาพืชไร่อยู่แล้วเรื่องการประกันรายได้
ฉะนั้นถือว่ามีหลักเกณฑ์ที่ต้องแยกออกมาช่วยเหลือต่างหากโดยเฉพาะ
อีกกลุ่มหนึ่งนักเรียนนักศึกษา อันนี้ ใช่เลยครับ
เพราะว่าไม่อยู่ ยังไม่ได้เป็นผู้ใช้แรงงาน
ฉะนั้นหกกลุ่มนี้ไม่ได้แง่แง่
ทีนี้ ส่วนประเด็นที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
กระทรวงการคลังพริ้ว จ่าย ห้าพัน บาทแค่สามเดือน
อีกสามเดือนให้รอดูก่อน เพราะเมื่อวานจำได้ไหมครับว่าจะแจก
ไปคนละหกเดือน เดือนละ ห้าพัน หก ห้าก็สามสิบ สามหมื่นแต่วันนี้คุณลวรณ
บอกว่า จ่ายไป สามเดือนก่อน แล้วค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง ซึ่ง อัน
นี้เนี่ย จะชัดหรือไม่ว่าเป็นหกเดือนหรือสามเดือน แต่ว่ามี
ความเห็นที่รับฟังได้จาก จากคนที่ เขาออกมาเกี่ยวข้อง
กับเรื่องนี้ ก็คือคุณกรณ์ จาติกาวนิชครับ คุณกรณ์เนี่ยให้ความ
เห็นว่า สังคมมีคำถามว่า ทำไม รัฐบาลเลือกขยายสิทธิ์ ห้าพัน
บาทเป็นหกเดือน แทนที่จะขยายจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์จาก
ล้านคนให้เป็นสิบละสิบแปดล้านคนเพื่อให้ทั่วถึงมากขึ้น ความ
หมายของคุณกรก็คือว่า ห้าพัน สามเดือน พอแล้ว ส่วนเงินที่
เหลืออยู่เนี่ยก็ไปขยายสิทธิ์ของคนที่เขาควรจะได้รับ
ให้เขามาอยู่ในวงจรที่จะได้รับมากขึ้นดีกว่า ดีกว่า
จะไปเพิ่ม คนที่ ได้ สามพัน เดิม แล้วไปได้ ห้าพัน เดิมแล้ว
ไปได้ไปอีกสามเดือนก็กลายมาเป็นสามหมื่นคนที่ไม่ได้ก็
ไม่ได้เลยคนที่ได้โอ้โหได้ตั้งสามหมื่นทั้งทั้งที่ทำงาน
ใกล้เคียงกันลักษณะงานเหมือนเหมือนกันมันจะเหลื่อมล้ำ
กันนิดหน่อยแตกต่างกันนิดหน่อยฉะนั้นความหมายของคุณ
กรจติกาวนิชก็คือว่า เพิ่มขยายเอาคนเข้ามาอยู่ใน
วงจรที่ควรจะจ่าย สามเดือนเดือนละ ห้าพัน ดีกว่าที่จะไป
เพิ่มไปโปะให้กับคนที่ได้สิทธิ์อยู่แล้วจากสามเดือนเป็นหก
เดือน ผมคิดว่าตรรกะความคิดของคุณกรณ์จติกาวนิชมี
เหตุผลครับฉะนั้นก็ก็ลองฝากไปถึงกระทรวงการคลังดู
ซึ่งตอนนี้ต้องต้องเหนื่อยหนักมากเพราะว่าคนลงทะเบียนเยอะ
แล้วมันเกิดสภาพอย่างที่บอกคนที่ควรได้ไม่ควรได้ไอ้คน
ไม่ควรได้กลับได้อันนี้ต้องดูให้ดีย้ำอีกทีนึงถ้า
เรื่องนี้ไม่ชัดจะเป็นปัญหาตามมาอีกเยอะครับนี่คือขีด
เส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ

คุณอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

เดี๋ยวรอรับฟังการแถลงจากสบคนะครับ